คุณผู้ชมไปต่อกันดีกว่าก่อนหน้านี้เราก็ดูข่าวนะว่าพี่มดดำเนี่ยเขาป่วยใช่ไหมล่ะปากเขาเบี้ยวเนาะ
ล่าสุดทางด้านน้องรักอย่างพอยชนลวิทย์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะว่าห่วงใยเหมือนกันเป็นห่วงพี่ของของเขาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนว่าหนุ่มพ้อยเนี่ยไปดูแลแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่างเมื่อไหร่ไปหาที่บ้านเลยหรือถ้าอยู่โรงพยาบาลนี่ค่ะยกพวกไปสร้างสีสันให้พี่คนนี้อยู่เสมอๆเลยจ้า
ซึ่งหนุ่มพ้อยเนี่ยเป็นอีกคนนึงนะที่ confirm ว่าพี่มดดำเนี่ย อื้อจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องการทำงานเนี่ยใครบอกให้หยุดใครบอกให้เบรกโอ๊ยไม่มี ค่ะ เออ
ตางหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ส้มก็หยุดนะ

พี่มดดำไม่หยุดแถมยังโดนด่าอีก

แล้วก็ยังแอบแซวพี่คนสนิทไว้ด้วยว่า
ป่วยรอบนี้ดูเหมือนว่าหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่

คุณผู้ชมดูเองนะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเยี่ยมไม่พัก คือได้ยา
ชูใจดีขนาดเนี้ยต้องหายเร็วแล้วล่ะค่ะ ว่าฉันต้องไปเยี่ยม
เขาจะได้เจอสาว เขาก็ป่วยต่อสิ
ก็ถ้าหนุ่มเยอะไปหนุ่มหล่อ

แล้วแบบเหมือนไม่ยอมให้ร่างกายตัวเองพักผ่อนครับ
นี่คือที่มาไทยรัฐนี่คือมาดักรอแกนะ
คือผมจะมาดักรอแกบอกว่านี่พี่พี่
พี่ป่วยขนาดไหนพี่ยังมาทำงานอีกเหรอ

หรือบางวันที่เขาไม่ได้ไปทำงานอย่างนี้

เขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกว่าการที่เขาป่วยอีกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าล่าสุดที่พี่ไปออกรายการแฉใช่ไหม
เจอพี่มดดำคุณผู้ชมอัดรายการเสร็จปุ๊บ

คือเรื่องหมอก็ว่ากันไปแต่เป็นความเชื่อ

ก่อนหน้านี้คือนางไปไหว้หลวงปู่อือลือใช่ไหม

แล้วก็คือจะซื้อกระเบื้องไปสร้างแบบว่าสถานที่ที่แกบอกไป

กลับมาปกติดีขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องการแพทย์เราก็เชื่อควบคู่กันไปเนาะคือคุณหมอ
คือกำลังใจของตัวเองก็ต้องสร้างให้มีทุกวันด้วย